คดีฆ่าหันศพนักธุรกิจชาวสเปน
หลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจรวมทั้งทหาร

ผู้ต้องหาคือนายอาตูก็ยังไม่พบ

เป็นบ้านเกิดของแฟนสาวคนสนิท

ไปจอดทิ้งไว้ในป่าข้างทาง
อยู่ที่ริมชายแดนไทยกัมพูชา

เนื่องจากว่าตำรวจนั้นมีการนำกำลังไปตรวจค้นคอนโด

แล้วก็ทางด้านของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
เข้าประสานงานกับทางตมกัมพูชา
เพื่อติดตามตัวนายอาตูผู้ต้องหาที่ได้ก่อเหตุฆ่าหันศพนายดาบิดเพื่อนร่วมชาติชาวสเปน
หลังจากที่ได้รับข้อมูลมาค่ะว่าน่าจะยังหลบหนีอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน
และขณะเดียวกันทางตำรวจก็ได้นำกำลังไปตรวจค้นคอนโดมิเนียมย่านพระรามเก้าของนายอาตูด้วย
เพื่อที่จะไปหาหลักฐานอื่นเพิ่มเติมค่ะ
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีฆ่าหันศพชายชาวสเปน
ยืนยันว่าตอนนี้มีหลักฐานเพียงพอที่จะสามารถออกหมายจับนายอาเธอร์หรืออาตูเซการาปรินเซฟชาวสเปนได้แล้ว
แต่เนื่องจากคดีดังกล่าวเป็นคดีที่ต่างประเทศจับตามอง จึงอยากให้รอพยานและหลักฐานแน่นหนา
แล้วค่อยขออนุญาตสารอนุมัติหมายจับ
คดีนี้มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยสองคนแล้วนะคะ ก็คือนางสาวปริศนาแสงอุบล และเพื่อนชายชาวไทย

โดยผู้ต้องสงสัยชายคนนี้ทำหน้าที่ขับรถยนต์กระบะอีซูซูสีดำ
นายอาตูไปกดเงินและพาหลบหนี
ส่วนการสอบปากคำนางสาวปริศนาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ให้การยอมรับว่านายอาตูอาจมีส่วนรู้เห็น

อยู่ระหว่างการสอบปากคำที่จังหวัดสุรินทร์
ก่อนจะนำตัวเข้ามาสอบประคำเพิ่มเติม
กรุงเทพมหานครวันพรุ่งนี้
ทางด้านพลตำรวจตรีสมบัติมิลินทจินดา

กองบัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยว่า
จากกรณีสถานที่หั่นศพนายดาบิตตอนนี้
ก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบไปยังสถานที่ต่าง
ที่พยานกว่าสิบปากให้การไว้นะคะ
และยังต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติเวชวิทยา
ยืนยันว่าเป็นจุดที่ลงมือสังหาร

ส่วนในประเด็นเรื่องของรถจักรยานยนต์สีแดง

เกี่ยวข้องกับการขนศพและชิ้นส่วนไปทิ้ง

ก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเช่นกัน
ล่าสุดทางตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน
ได้เข้าค้นคอนโดมิเนียมของนายอาตูในย่านพระรามเก้า
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
พร้อมกับแกะรอยเส้นทางการหลบหนี

เพื่อเชื่อมโยงไปยังจุดฆ่าจุดชำแหละและจุดทิ้งศพ

ที่จอดทิ้งไว้กับเขตการค้าชายแดนไทยกัมพูชา

กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
โดยตำรวจในจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียง
ช่วยกันติดตามคนร้ายรายนี้อย่างต่อเนื่อง
หลังได้รับการประสานจากตำรวจนครบาน
ให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี

คนร้ายอาจจะหนีไปกบดานในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ตาม
ทางด้านของพลตำรวจโทนัทธร
ไม่ได้ยืนยันถึงกรณีที่นายอาตูหลบหนีเข้าไปยังประเทศกัมพูชาแล้ว
หลังจากที่ตรวจพบรถจักรยานยนต์ที่จอดทิ้งไว้ที่ชายแดนไทยกัมพูชา
โดยระบุว่าแม้เส้นทางนี้จะเป็นช่องทางธรรมชาติ

ถ้าหากหลบหนีไปได้เชื่อว่าน่าจะมีคนในพื้นที่ช่วยเหลือ
อย่างไรก็ตามทางตมประสานไปยังพลเอกซกพอ
ธิบดีกรมตรวจคนเข้าเมืองกัมพูชา